ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะเกิดเหตุการณ์
ผู้ชายชาวไทยเขามีหน้าที่ที่ไปชูป้าย
ป้ายซึ่งเป็นป้ายชื่อแขกของโรงแรมที่ตัวเองเป็นพนักงานขับรถอยู่

แต่ว่าสุดท้ายนะคะโดนชายชาวต่างชาติค่ะเข้ามาประชิดตัว
และหลังจากนั้นก็ทุ่มเขาลงที่พื้นจนแขนหักเลยนะคะ
แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารผู้โดยสารชั้นสองขาเข้าประตูเจ็ดที่สุวรรณภูมิ
ผู้ชายคนนี้นะคะจับตัวหนุ่มไทยทุ่มลงกับพื้น
หลังจากนั้นก็จับศีรษะกระแทกกับพื้นอีกนะ
อีกหลายครั้งนะคะจนมีพลเมืองดีเข้ามาห้ามปราม
แต่ว่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บไปแล้วนะคะก็คือแขนหักค่ะ
ใช่ตัวผู้ชายเขาพยายามใช้แขนขวาในการกันศีรษะไม่ให้โดนกระแทกพื้นนะครับ
ทีนี้ก็จะไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไปดูฝั่งของชายชาวต่างชาติกันก่อน
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายทันทีเลยนะคะ
ไปทำหน้าที่ชูป้ายรอรับแขกภายในอาคารผู้โดยสาร
ขอให้ยอมความแต่ผู้บาดเจ็บไม่ยินยอมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ตัวเองกำลังรอรับผู้โดยสาร แล้วก็เดินออกไปข้างนอกและกลับมา พบว่าป้ายชื่อที่จะต้องชูเพื่อที่จะตามหาผู้โดยสารที่ตัวเองจะต้องรับเนี่ยหายไป
ในช่วงของการที่เดินออกไปข้างนอกก็เลยสอบถามเพื่อนร่วมอาชีพว่าป้ายชื่อเนี่ยที่ถือมาตอนแรกสีเหลืองๆเนี่ยของฉันเนี่ยหายไปไหน
เพื่อนบอกว่านู่นผู้ชายคนนู้นนู่นชายชาวต่างชาติคนนู้นเป็นคนมาดึงไป เขาก็เลยเดินเข้าไปหาพยายามที่จะขอคืน
แต่พบว่าคู่กรณีมีอาการหงุดหงิดใส่แล้วก็ด่าทอเขาเขาก็เดินห่างออกมานะแต่ผู้ชายคนนี้เดินตามมาและแถมจับเขาทุ่มกระแทกพื้นจนแขนหัก
ยืนยันนะคะไม่เคยรู้จักกับชายชาวต่างชาติคนนี้แต่อย่างใดด้านตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้และก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเตรียมนำตัวส่งฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนสาเหตุ
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าเขาถูกยกเลิกเที่ยวบิน ประกอบกับรับประทานยารักษาโรคประจำตัวไป ก็เลยเกิดความเครียดแล้วก็มีความหงุดหงิดเลยลงมือก่อเหตุโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ครับ ครับ